แต่แน่นอนเลขไหนจะมาตามความเชื่อแบบไหน
คุณดูข่าวเหล่านี้ให้ดีนะครับ
เพราะว่าหลายจังหวัดที่มีการพบเจอกับต้นตะเคียน
แล้วก็นำแป้งไปขัดถู
ไปดูในหลายจังหวัดกันผมพาไปดูกันนะฮะ

เป็นวัตถุยอดฮิตต้นตะเคียน
หลังจากนี้ไปจะไม่มีสีไม้เหลืออยู่แล้ว
จะเป็นสีแป้งนะฮะแต่ถือเป็นความเชื่อนะ
เพราะว่าถือว่าไม้ตะเคียนไม้เก่าแก่อย่างนี้หรือว่าเรือแบบนี้
ก็จะมีแม่ย่านางนะครับมีนางตะเคียนอยู่นะครับ
อ่างทองและกรุงเทพกว่าพันคนคุณ
เดินทางไปร่วมพิธีบวงสวงเจ้าแม่ตะเคียน
และแม่ย่านางไม้สักทอง
ของเรือไม้สักทองนะครับอายุกว่า ห้าร้อย ปีนะคุณ

ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสันขบุรีจังหวัดชายนาฏ
หลังเคยมีคนถูกหวยรวมกว่าเจ็ดล้านบาทนะครับ
เมื่อเสร็จพิธีบวงสวงแล้วชาวบ้านไม่รอช้านะครับ
พากันเล็งเลขเด็ดจากหยดเปลวเทียนในถังน้ำมนต์
ขณะที่ทางวัดก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลพับใส่หลอด

โปรยแจกจ่ายให้กับประชาชน

ลุ้นรางวัลใหญ่บ่ายวันนี้
และตามแผงขายก็ขายดิบขายดีนะคุณนะ
ไม่รู้น้ำมนต์เมื่อกี้เป็นเลขอะไรบ้างนะครับ

ไปอีกที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

จัดเตรียมชุดผ้าไทยชุดบายสีและอาหารคาหวาน
ไปถวายเจ้าแม่ตะเคียนนะคะก่อนที่จะขุดหาต้นตะเคียน
ใช้เวลาขุดนี่หนึ่งชั่วโมงนะ
พบชิ้นส่วนต้นตะเคียนยี่สิบเจ็ดท่อน
ที่แปรสภาพกลายเป็นหินแล้ว

ท่อนค่ะแต่ว่ากลายเป็นหินแล้วนะคะ
คาดว่าน่าจะมีอายุนานกว่าหนึ่งร้อยปี
ตามระเบียบชาวบ้านพกแป้งไปโรย
หาเลขเด็ดตามเคย

ภายในวัดกรงทองหมู่ห้าตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลก
ประชาชนเดินทางไปกราบไหว้ต้นตะเคียนขนาดใหญ่
ความยาว สามสิบสี่ เมตร

กับอีกสามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ
รวมแล้วก็คือ สามสิบสี่ เมตร สามสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ

ปรากฏว่าคุณขายที่นี่
ก็ขายดิบขายดีสิ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเพราะว่านักเสี่ยงโชคต่างหวังว่าจะถูกรางวัลด้วยนะครับ
สุโขทัยพาไปดูสุรินทร์กันต่อนะฮะ ค่ะ
ชาวบ้านโนนทองหมู่ที่สามตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์ค่ะ
พอทราบข่าวการขุดพบต้นตะเคียนโบราณเยอะมาก

คุณเอาเลขหลักสิบก็ได้
สามสิบท่อนนะคะจมอยู่ใต้พื้นดินก้นฝายนี่ลึกแปดเมตร
เขาบอกว่าอายุประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน ปีเลยนะคะอันนี้อายุเยอะมากๆนะคะ
ก็นำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้บูชา
พร้อมนำผ้าเจ็ดสีไปผูกตามความเชื่อว่าจะมีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่
ไม่พลาดพกแป้งไปโรยด้วยหวังเลขเด็ดนะก็ลุ้นรางวัลกันในงวดนี้ค่ะ
ผมชอบนะเรื่องราวความเชื่อแบบนี้นะความเชื่อความแปลกที่เรานำมาเสนอก็ถือว่า
เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับเรื่องความเชื่อเรื่องของการเสี่ยงดวงอย่างนี้นะฮะ